ความคืบหน้าเหตุการณ์สามีภรรยาทะเลาะกันแล้วก็ตามไปดักรอม
ระหว่างที่ภรรยานั้นพาลูกที่ไปมอบตัวเรียนมหนึ่ง
โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งที่ชนบุรีจนทำให้ลูกชายเสียชีวิต
แล้วตัวเองก็ยิงตัวตายตามไป
แล้วก็ภรรยาอาการสาหัสตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุด
ภรรยาอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผู้ปกครองแล้วเด็กนักเรียนทุกคนที่
เข้าไปมอบตัวที่โรงเรียนชนราชดรอำรุงที่จังหวัดชนบุรีครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมบรรยากาศที่โรงเรียน
แน่นอนนะฮะช่วงนี้ยังคงเป็นช่วงที่ให้เด็กที่จะเข้าเรียนมหนึ่งไปมอบตัวครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปสังเกตการบรรยากาศก็ยังคงมีผู้ปกครอง
พาบุตรหลานมามอบตัวตามปกติแต่ว่านี่ฮะตรงนี้ยังเห็นคราบเลือดอยู่เลยนะครับ
แต่ว่าผู้ปกครองที่ไปก็มีการพูดคุยพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จุดเกิดเหตุถึงแม้จะมีการทำความสะอาดแล้วก็ตามแต่ว่าไม่มีใครกล้าไปนั่งเลย

ผู้สื่อข่าวไปถามไปถามที่บ้านเลยไปบ้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยปิดเงียบฮะ
เงียบแต่ว่าไปเจอเพื่อนบ้านชื่อว่าคุณสุพรบอกว่าช่วงสายที่ผ่านมา
มีผู้หญิงสองคนเข้ามาที่บ้านก็คิดว่าน่าจะเป็นญาติของผู้ก่อเหตุ
เพราะท่าทางรีบร้อนเลยสีหน้าเคร่งเครียดแต่ว่าไม่ได้มีการพูดคุยถามไทยอะไรกัน
ส่วนภรรยาตอนนี้เนี่ยปกติแล้วเขาบอกว่าเป็นคนที่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมาปรับทุกข์อะไรกันก็เลยไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนครับ
ล่าสุดมีลูกสาวคนโตของบ้านนี้มาให้ปากคำกับตำรวจบอกว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นพ่อแม่ระแวงกันไปเองว่าต่างฝ่ายต่างจะมีคนอื่น
แต่ลูกสาวยืนยันว่าความจริงแล้วไม่มีใครนอกใจใครเลย
ถึงขั้นกับทำร้ายร่างกายกันและสุดท้ายก็มาก่อเหตุนี้
ตำรวจบอกว่าคดีนี้ผู้ก่อเหตุได้จบชีวิตไปแล้ว
ก็ทำให้คดีนี้จบลงและครอบครัวก็รับศพผู้เสียชีวิต
แล้วก็ลูกสาวคนโตนะครับ อืม อืมเห็นใจนะคะ